สวัสดีสองสาววันพายุเข้า

เมื่อวานก็ถล่มกันไปเรียบร้อย โอ้รู้สึก แต่คนบอกเมื่อไหร่จะจบสักทีพายุเนี่ย เรื่องแตงโมแหละเมื่อไหร่จะจบดีกว่า เครียดมาใหม่เลยตอนนี้ประเด็น
สรุปแล้ววันนี้เรื่องแตงโมกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนออกมาพูดกัน
เยอะเดี๋ยวเราต้องใช้ในเวลาในเบรกสองเนี่ย

แต่วันนี้ทางสถาบันนิติเวชเขาบอกใช่เขาเอาศพออกมาจริง
มียาเสียสาวอีกวันนี้มียาเสียสาว
เดี๋ยวเรื่องยาเสียสาวนี่มิ้นทำการบ้านมาแล้วเดี๋ยวอธิบาย
คือบางทีเราเรียกมันรุนแรงเกิน

จริงมันคือยาคลายเครียดบางคนใช้เป็นยานอนหลับ
แต่ว่าคือพอเอาไปเรียกว่าเป็นยาเสียสาว
คนก็จะเข้าใจผิดว่าเป็นยาเอาไว้มอม

แต่มันถามว่ามันมีผลพลอยได้ที่มันจะให้เกิดเหตุการณ์นั้นไหม
มีมีคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดแบบนั้นไหม

ถ้าจะใช้เหมือนมอมยาจริงมันต้องเจอในตัวผู้หญิงไง

ว่าเหมือนกับเขาพูดแน่นอนว่าแตงโมไม่ได้
ท้ายเรือ นั่นไง มาอีกแล้วประเด็นท้ายเรือหัวเรือประเด็นแบบ ว่าท้ายเรือ ไอ้ประเด็น ฉี่ยังไม่มีคำ ตอบ นึกออกไหม ว่าจริงๆอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ได้ตกท้ายเรือแน่นอนเดี๋ยวก็พูด เหมือนที่คุณ อัจฉริยะ พูด อืม
วันนี้เบรกสองเดี๋ยวคุณต้องดูเลยเดี๋ยวจะมาไล่เรีย
กันอย่างที่เราพูดตอนนี้นะฮะโควิด

ยอดน้อยลงค่ะตอนนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มรายใหม่ในระบบเนี่ย
หกพันสองร้อยสามสิบ รายในขณะที่ติดเชื้อเข้าข่าย
ห้าสิบสาม รายด้วยกัน ทีนี้เนี่ยคุณหมอธีระวรัตนารัตน์
ท่านเป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เพราะว่าตอนนี้มันมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
โอเคโอมิครอนไม่รุนแรงใช่ไหมงั้นปล่อยให้ติดไปเลย
ติดไปเสร็จเนี่ยจะได้ไม่ต้องฉีดวัคซีน
คือคุณหมอเขาเตือนดังบอกว่าอย่าหลงเชื่อความคิดพิลึกพิลึกแบบนี้
ที่ยุให้ติดเชื้อโอมิครอนแทนการฉีดวัคซีน
คุณหมอบอกว่าติดเชื้อไม่ได้จบที่หายนะคะ
แต่คุณอาจจะป่วยหนักได้ตายได้
มีอาการผิดปกติหรือว่าโรคเรื้อรังระยะยาว
เวลาที่เราไปเชื่อแล้วมันเกิดผลกระทบตามมา

พวกที่หลอกลวงไอ้พวกนั้นเวลาพูดพูดเสร็จ

คุณติดคุณก็ติดไปนั่นลอยตัวเลย
ไม่มาเหลวแลดูแลรับผิดชอบอะไรนะคะ
ก็คงต้องแยกให้ออกว่าอะไรดีอะไรเลว
อะไรเชื่ออะไรที่ไม่ควรเชื่อ
คุณหมอท่านแนะนำแบบนี้เลยใช้ชีวิตอย่างมีสติ

ไตรตองด้วยปัญญาที่มีนะคะใช้ความรู้ที่ถูกต้อง
เพื่อช่วยในเรื่องของการตัดสินใจ
ใส่หน้ากากเสมอคุณหมอยังคงแนะนำแบบนั้น
สำคัญมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาชนเอง

คงต้องช่วยกันในเรื่องของการยับยั้งแนวคิด
ที่เป็นอันตรายต่อสังคมแบบนี้

ในประเทศไทยเองเราก็มีการเปิดศูนย์

ตอนนี้มีอยู่ประมาณสักเก้าโรงพยาบาลเก้าสถานที่ด้วยกันนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ใช่ว่า
คุณเป็นโควิดไปแล้วอาการคุณไม่มีอะไร

เพราะว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้
มันมีคนที่เป็นรองโควิดแล้วเยอะ
แล้วก็การรักษาขนาดที่จะต้องเปิดศูนย์

เอาล่ะติดไปเถอะไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้

ก็จริงอย่างที่พี่มดพี่เมย์ก็เคยเล่ามาหลายวันแล้วเหมือนกัน

มันไม่ได้เป็นแค่ว่าเหนื่อยง่ายอย่างเดียว

บางคนแบบมันเกิดจากทุกส่วนของร่างกาย
เราก็ไม่อยากจะไปแจ็คพอร์ตตรงนั้นเหมือนกัน

ดูแลสุขภาพตัวเองกันนะคะ

วันนี้จริงแล้วอีกหนึ่งเรื่อง

เพราะเราเชื่อว่าหลายคนคงรอเรื่องแตงโมกันอยู่เนี่ยแหละ

เพราะว่าฉันก็ยังเชื่อว่าคนติดเยอะ

บางทีไม่มีอาการอะไรก็รักษาตัวเองที่บ้าน

ถ้าไม่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มันไม่เจอ
แล้วเราไม่รู้ว่าไอ้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันแปลงแปลงไปเนี่ย
โอเคเราเข้าใจนะยิ่งมันกลายพันธุ์เยอะเท่าไ
ยิ่งหมายถึงความอ่อนตัวลงถูกต้องไหม
เพราะว่าถึงขนาดว่าตอนนี้ผลพิสูจน์ว่าสิบคนอะ

อย่างน้อยผมร่วงอย่างน้อยนอนไม่หลับ
อย่างน้อยแบบว่า น้ำตาลอะลูก ความจำลดลง

เขาบอกรองโควิดสิ่งที่น่ากลัวที่ตามมาคือเบาหวาน

เขาบอกคุณลองคนที่เป็นโควิดลองเจาะน้ำตาลสิ
ว่าน้ำตาลคุณเกินค่าหรือเปล่า

เรารู้แต่ว่ามันเกินค่ามาตรฐานเกินค่ามาตรฐาน

ทำให้มีความรู้ใหม่เมื่อว่าเออเออสุชัชวีบอกฉันฉันก็มีความรู้ใหม่
เออก็เออว่ะก็มีความรู้ใหม่เหมือนกันนะ
เขาก็บอกว่าเหมือนกันฉันได้ฉันนั้นว่า
โควิดเนี่ยเราไม่รู้ไอ้รองโควิดเนี่ยมันเป็นยังไง
เพราะไม่มีใครตอบได้แต่ส่วนใหญ่หนึ่งคือเมื่อก่อนรู้สึกแค่ว่า
ผมร่วงใช่ไหม เหนื่อยง่าย เหนื่อยง่าย
โอเคเราคิดว่ามันมีมีเอฟเฟคมาจากปอดอืม
แต่ระยะยาวตอนนี้เขาบอกว่าบางคนนอนไม่หลับ อืม
ถึงขั้นว่ากอทมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเปิดศูนย์รองโควิด
ใช่เปิดมาแล้ว เก้าที่ด้วยกัน หลายจุดเลยนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะเข้าไปรักษาได้
คือไปเช็คตามโรงพยาบาลปกติได้คุณหมอประเมินอาการ
ถ้าเกิดคุณมีอาการเข้าข่ายกับลองโควิด
ก็จะส่งไปที่ศูนย์ต่างที่ทางกรุงเทพมหานครเขามีการจัดเอาไว้
อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีฐานข้อมูลถูกไหม
ใช่คุณต้องมีฐานข้อมูลคือหลังจากที่คุณเป็นโควิดแล้วเนี่ย
ระยะเวลา๑เดือนหลังจากนั้นเขาจะเริ่มเช็คแล้วว่า
ก็คือเข้ามาเช็คหลังจากหนึ่งเดือนนั้นว่าเป็นอะไรบ้าง
แล้วก็จะส่งไปรักษาตามอาการที่แบบ
อย่างบางคนมีเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจนะคะ
บางคนไปกระตุ้นให้มันเกิดโรคต่างก็ต้องแยกกันไปรักษาตามหมอ
เมย์งั้นอย่างบางคนที่แบบตอนนี้เป็นแล้วก็ไม่ได้แจ้งเข้าระบบ
หายากินเองก็แสดงว่าไม่มีข้อมูลถามข้อมูล

ถูกไหมเพราะตรงนี้ก็มีเยอะแล้วก็ไม่ได้แจ้งไป
ก็แบบเขาก็ไม่น่ากลัวนะกินยาเอง อะไรกันอะไรอย่างนี้

เราไม่รู้ระยะยาววันนี้เหมือนแม้กระทั่งมันยังไม่มีใครตอบเรื่องระยะยาวได้หมดเลยอะ
เพราะเราคือเราศึกษาไปพร้อมกันเพราะมันใหม่สำหรับทุกคน
วันนี้ทุกคนร่วมศึกษาพอกันเท่ากันหมดความรู้เราเท่ากันหมด
แต่แค่แบบว่าหมอเขาอาจจะมีโอกาสเห็นเคสมากกว่าเรา

มันก็ต้องร่วมลองผิดลองถูกไปพร้อมกันแหละตอนนี้

เรื่องที่สองการเมือง
คนบอกว่าชอบฟังพี่มดดำเล่า
เมื่อวานเราเพิ่งคุยกันเรื่องนี้ว่าน่าจะไป
ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เหรอแม่ล้านเปอร์เซ็นต์ไปแน่นอน

คือ หลังจากนี้ปุ๊บตอนแรกเรากะเออเราเราดูกันว่า
พฤษภาเนี่ยมันจะมีการโหวตเมื่อไหร่
ปรากฏว่าวันนั้นฉันถามรองประธานสภาเป็นเพื่อนกัน

ที่บอกว่าป๊าบอกว่าลงสอสอแทนพ่อได้ไหม

ก็วัดเอาถ้าเกิดเป็นสอสอก็อ่า

แต่ปรากฏว่าถามถาม

มันมีขั้นตอนของเขามันก็จะต้องยื่นยติก่อนยื่นยติกว่าจะอนุมัติกว่า
แต่ถ้าสมมุติอย่างเร็วก็พฤษภากรกฎาเพราะกว่าที่ อีกสองเดือนเองฉันก็คิดว่าพฤษภาแล้วไงหรืออาจจะเป็นปลายมิถุนาเพราะมันจะต้องยื่นก่อน ถูกป่ะแล้วก็เข้าทุกสิ่งทุกอย่าง กรกฎาก็เร็วนะคะอีกสองเดือน
มันยังไม่ได้ไปยกกันพรุ่งนี้มาลืนนี้มันไม่ใช่ไง
ก็ต้องยื่นเพราะว่ามันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบว่าลงมติ

แต่จุดไฮไลท์จริงคือเสียงของรัฐบาล
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเสียงมันก็ปริ่มน้ำอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
อย่าลืมถ้าเลือกนายกใหม่อย่างที่เราพูดกันเนี่ยสวมาช่วยได้ใช่
แต่ถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลสวมาช่วยไม่ได้
เฉพาะสอสออย่างเดียวถูกต้องไหม
คุณธรรมนัฐตอนที่ออกมาเนี่ยสักยี่สิบกว่าคน
อย่าลืมนะเต้เต้มงคลกิจพักเล็กพักน้อยอีกนะ
เต้เต้บอกเขาจะเปิดกลุ่มสิบหกอืม

หรือคุณธรรมนัฐเขาวันนี้แม้จะไปอยู่กับภูมิใจไทยบ้างแล้ว
แต่ธรรมนัฐเองคุณธรรมนัฐเองก็มีอีกสิบแปดคนนะ
เขายังไม่ได้มีแบบท่าทีโอนเอ็นไปหาใครเลยใช่ไหมคะ

ซึ่งเมื่อวานเนี้ยทางพักเพื่อไทยเขาบอกเอาละเดี๋ยวเราจะต้องมีการคุยกันหน่อยแล้วเกี่ยวกับว่าก่อนที่เราจะยื่นเนี่ย
จะเชิญคุณธรรมนัฐมาร่วมทานข้าวด้วยปรากฏว่าคุณธรรมนัฐบอกโอเค ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยปรากฏวันนี้คนที่คุณธรรมนัฐน่าจะต้องฟังที่สุดคือพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราย้อนกลับไปก่อนวันนี้คุณธรรมนัฐไม่ได้อยู่พักประชารัฐแล้วนะพลังประชารัฐแล้วนะครับ
เขาออกจากพลังประชารัฐมาแล้วนะโดนขับออกจากพลังประชารัฐเราต้องพูดอย่างนี้
เพราะฉะนั้นโดนขับออกปุ๊บเขาก็มาเปิดพักใหม่ได้ วันนี้ก่อนการประชุมคอรมอทุกวันอังคาร
ก็จะมีการประชุมคอรมอนะเขาบอกเนี่ยท่านรองท่านรองประวิทย์เนี่ย
ร้อยเอกธรรมนัฐเขาจะไปกินข้าวกับพรรคเพื่อไทยแล้วนะ ท่านรองว่ายังไง นะ อืม
กรณีที่คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ยคุณยุทธพงศ์เนี่ยเขาเป็นสสมหาสารคาม
จังหวัดพักเพื่อไทยแล้วก็เป็นฐานะรองหัวหน้าพักเพื่อไทยด้วย
อย่าลืมนะฮะคุณยุทธพงศ์นี่คือรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยด้วย
เขาถามเนี่ยคุณธรรมนัฐสสพยาวตอบปากแล้วว่าโอเคละหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
เราจะไปกินข้าวร่วมกันร่วมกันกับฝ่ายค้าน ลองบวกกันดีดี
ฝ่ายค้านเท่าไหร่คุณธรรมนัฐมีเท่าไหร่
เสียงรัฐบาลมีเท่าไหมิ้นลองบวกเล่นดู
ปรากฏว่า ผู้สื่อข่าวก็จะได้คุยกันหรือยังกับร้อยเอกธรรมนัฐ

คือพลเอกประวิทย์โอ้โห

นั่นแหละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อาจจะมีโอกาสล้มเหลวได้

เมื่อถามย้ำเหลือว่าเนี่ย

เหลืออีกตั้งสิบสามวัน
เอายังไงล่ะเขาเหลือเวลาอีกเยอะนะนักข่าวก็ถามกัน
เหลืออีกหลายวันมีโอกาสจะเปลี่ยนใจไหม
เขารอดูผลผู้ว่ากรทมเปล่า
เออ เออเป็นไปได้เพราะยี่สิบสองพฤษภาคมเราจะต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง นะคุณพลเอกประวิตรก็ วันเดียวเลยนะ
ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบแล้วไม่รู้
ไม่รู้แล้ว ไม่ตอบแล้ว
ไปขอรบทรงชาติกันก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมากันแตงโมยาวไปเลย
กลับมากันได้เวลา ข่าวคุณ
โมประเด็นวันเดียวพุ่งแบบ
เพราะอะไรอย่างแรกกระติกกระติกบอกหยุดพูดคำว่ารับงานเถอะ
หยุดพูดมันไม่มีการรับงงรับงานไม่มีการอะไรทั้งสิ้น

วันนี้ถ้าสมมุติไล่เลี่ยงกันมาทุกคนออกมาเสียหมดนะฮะ
เสียมาเสียกลับกระติกใครเสียมาเสียกลับ
แม่แตงโมบอกอัจฉริยะพักเถอะ
แม่พูดคำว่าน่ารำคาญแม่ใช้คำนี้
คือเรื่องของเรื่องที่แม่ออกมาแบบฟันคุณอัจฉริยะ

เรื่องว่ามีคลิปเรื่องการปลอมแปลงหลักฐาน
ว่าแผลที่ขาเกิดจากใบพัดเรืออะไรใด
ซึ่งคลิปที่ออกมาเชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้ว
ก็คือคลิปที่เหมือนกับว่าคุณอัจฉริยะใช้คำว่าขโมยศพ
มีการขโมยศพของคุณตังโมออกจากนิติเวศ
เพื่อเอาไปสร้างบาดแผลเท็จแล้วก็มีการไปร้องทุกข์

แล้วก็อาจจะฟังเสียงซะหน่อยฟังเสียงซะหน่อยสิ
ส่วนด้านซ้าย ด้านซ้ายมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แนว
สันนิษฐานว่าโดนใบพัดเก้าถึงสิบครั้ง ซ้าย หนึ่ง สอง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม
สี่สิบห้า หก
ทีนี้เรามาดูขาซ้ายนะคะ การเหวี่ยงใบพัด

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค
เนี่ยค่ะคลิปนี้คือเขาบอกว่าเป็นการเหมือนกับขโมยศพออกมาจากสวนนิติเวศ
แล้วเอามาทดลองหรือว่าเอามาพิสูจน์เรื่องบาดแผลเอง
โดยไม่ได้แจ้งญาติไม่ได้แจ้งครอบครัวใช่ไหมประเด็นคือตรงนี้แหละ
คุณอัจฉริยะใช้คำว่าขโมยศพแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
ศพเป็นของกลางอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขโมยถามว่ามีการเอาออกมาจริงไหม
เอาออกมาจริงแต่เอาออกมาเพื่อตรวจพิสูจน์เรื่องของบาดแผล
ว่ามันเข้ากันกับเรื่องของใบพัดไหมไม่จำเป็นต้องขโมย
เพราะว่าอยู่ที่นิติเวศอยู่แล้วเอาออกมาได้
แต่ประเด็นเรื่องที่ว่าต้องแจ้งครอบครัวก่อนไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องแจ้งครอบครัวก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมีการนำร่างคุณตังโมมาตรวจเรื่องของแผลอีกทีนะคะ
อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นมาตรการที่ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นอำนาจของแพทย์นิติเวทที่ทำได้เลย
แล้วบอกตอนแรกจะต้องเอาไปที่ธรรมศาสตร์รังสิตถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็อยู่ดีก็ตัดสินใจเอากลับมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
อันนี้แหละคือสิ่งที่คนเขาบอกว่าไม่เห็นจะมีใครออกมาพูดเลยว่า
ที่จริงแล้วหลายคนพวกเพื่อนเขาคือที่ไปเห็นอะ
เขาบอกมันเปื่อยแล้วแตงโมเนี่ยเปื่อยแล้วเนื่องจากอยู่ในน้ำนาน
ความจริงคือต้องรีบเอาเข้าห้องเย็นใช่ไหมไม่รู้พี่ไม่รู้มีความรู้เรื่องพวกนี้
แต่จะเอาไปโรงพักอีกทำไมอันนี้คือคำตอบที่ยังไม่มีใครตอบเราได้
ทีนี้จากคลิปนี้คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่า
เนี่ยคือการขโมยศพคุณแตงโมออกมาสร้างหลักฐานเท็จ

แล้ววันนี้ก็คือไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับทีมแพทย์
แล้วก็คณะในการเสียชีวิตของคุณตังโม
ไปร้องกับคุณไปร้องกับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะคะ
โดยบอกว่ามันมีแชทหลายคนได้เห็นแชทหลุดยังคะ
เขาบอกว่าเป็นแชทการสารภาพว่ามีการเอาศพออกมา
แล้วมีการเหมือนกับสร้างบาดแผลเทียมจริง
แล้วก็เหมือนกับสรุปรายงานข้อความอันเป็นเท็จ
ในการสรุปคดีการเสียชีวิตคุณแตงโม
ที่บอกว่าบาดแผลจากต้นขาขวาด้านใน
เกิดจากใบพัดเรือทั้งที่จริงแล้ว

โดยเอาหมูปล่อยลงหลังเรือแล้วก็ข้างเรือ
ซึ่งแชทนี้คุณอัจฉริยะเอามาเป็นหลักฐานประกอบว่า
มันคือคำสารภาพแล้วว่าคุณมีการสร้างหลักฐาน

ตำรวจบอกว่าเป็นของจริงแต่

คุณอัจฉริยะเนี่ยเอามาแค่บางส่วน

เป็นการรายงานเฉยเรื่องของการทดสอบบาดแผล

แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบเรื่องบาดแผล
จากภาพที่เอามาประกอบจากต่างประเทศ

คุณอัจฉริยะต้องการให้ตรวจสอบเลยว่า
หนึ่งมีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จในการลงรายงาน
สองมีการขโมยศพสร้างบาดแผลปลอม
อันนี้คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะต้องการจะร้องเรียนนะคะ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าประเด็นเรื่องแผลขาขวา
ตำรวจเจ้าหน้าที่ยังตอบไม่ชัดเจน
ประเด็นเรื่องตกจากท้ายเรือ
เจ้าหน้าที่ยังตอบได้ไม่ชัดเจน
ประเด็นเรื่องจับขาแซนอยู่ท้ายเรือ

สรุปก็คือการสรุปคดีของตำรวจที่ผ่านมา

หรือข้อกังขาของประชาชนและสังคมได้ชัดเจนเลย
ทั้งที่มีอีกประมาณยี่สิบกว่าประเด็นที่คนสงสัย
แต่ทำไมคุณถึงรีบสรุปสำนวนแล้วส่งให้อายการไป
อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะมองว่า
ต้องมีการร้องเรียนเพิ่มเติมและตรวจสอบเพิ่มเติม
ส่วนพอถามว่าคิดยังไงกับที่แม่ออกมาบอกว่า

ยิ่งทำให้คดียืดเยื้อปิดไม่ได้แม่รำคาญ
คุณอัจฉริยะบอกว่าแปลกนะครับ
ถ้าจริงถ้าผมเป็นคุณแม่คุณแตงโมผมน่าจะขอบคุณด้วยซ้ำ
ที่ช่วยตามหาความจริงแต่ไม่เป็นไรผมไม่ฟังเสียงดีกว่าค่ะ
ผมไม่ได้ให้ราคาเพราะผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ทำเพื่อแตงโม

คนมาช่วยลูกตัวเองเนี่ยน่าจะขอบคุณเขานะ
ผมยังไม่อยากเปิดแชทไลน์เลยนะของคุณแม่

คุณแม่เองก็สงสัยว่าเรือมีสองลำ
นะผมยังไม่อยากเปิดแชทไลน์เลย นะครับ
แล้วคุณแม่ส่งให้ใครผมก็มีนะครับ
ผมยังบอกว่าบางเรื่องของคุณแม่น่ะที่คุณแม่ทำอะไรนะครับ
ผมทราบหมดแล้วครับแต่ผมไม่อยากพูดเพราะว่า
คือเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาง่ายผมไม่อยากพูดอะนะ

ถ้าเขากุญสือดีเนี่ยให้คำแนะนำดีเนี่ย

แล้วผมพูดตรงนะว่าไม่มีแม่ที่ไหนในโลกหรอกครับ
จะมาตำหนิคนที่มาช่วยลูกช่วยเหลือลูกสาวคุณแม่นะครับ

นี่นี่คือคุณอัจฉริยะบอกแบบนี้
ทีนี้ตรงนี้ประเด็นคุณอัจฉริยะโอเคแล้วไหมคะ?

ประเด็นวันนี้ที่เป็นประเด็นร้อนแรงสุดคือ
มีการตรวจพบที่เขาใช้คำว่า
ยาเสียสาวในร่างหนึ่งคน

ปอออกมารอปอออกมายอมรับแล้วว่าปอเป็นคนใช้ยา

มันอยู่ที่ตัวใครคนนั้นหรือเปล่าคนนี้ไหม

ถูกไหมก็มีแค่สามคนก็คือ

พี่หนุ่มโทรไปคุยคุณปอยอมรับเองว่ายาที่ตรวจพบเนี่ย

มันเป็นยาคลายเครียดแต่ว่าหลายคนไปเรียกมันว่ายาเสียสาว

คือตัวนี้มันไม่สามารถซื้อได้เองนะคะ
ต้องเป็นแพทย์สั่งเพราะมันเข้าข่ายของสารเสพติด
ใช่ไหม ใช่ค่ะคือหมอเนี่ยเขาจะจ่ายออกเป็นสาม สามโดสคือ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า หรือว่า
ซึ่งยาตัวนี้มันเอาไว้รักษาคนที่เป็นโรควิตกกังวลโรคเครียดนอนไม่หลับ
คุณสมบัติคือมันจะกล่อมประสาทให้เบลอให้เบลอแล้วก็ให้ง่วงให้หลับ

กินเป็นแผงเลย นี่ไงล่ะมันอันตรายพี่
ใส่เสื้อผ้าเออยายหวนต้องวิ่งตามไปนะเออ อันตราย
คือประเด็นที่เขาเรียกมันว่ายาเสียสาวเป็นแบบนี้ค่ะ
ปริมาณที่มากอะค่ะสมมุติให้กินสักสามเม็ดสี่เม็ดอย่างเงี้ย
มันจะเบลอ เออมันเบลอ แล้วพอตื่นมา มันมันเมาลูก มันเมาลูก
มันจะจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ ปั๊มตรงข้ามตรงข้ามเนี่ย
พี่เข้าไปในนั้นเหรอ พี่ขับรถมาขับรถชนปั๊มเกือบระเบิดอะ
ตอนที่เมาตอนกินยาแสนงนี่ปั๊มตรงนี้ นี่ไงมันเบิร์ดแล้วมันตื่นมาจำอะไรได้ไหมคะ
ก็จำไม่ได้เพราะตอนนั้นปู่ย่ามาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยก็กลับบ้านไงตัวเองก็
เออใช่คือยาตัวนี้ถ้ากินไปเยอะค่ะมันเบลอพอตื่นมามันจำอะไรไม่ได้
เขาเลยเรียกว่ายาเสียสาวเพราะว่าคือมันไม่ได้เป็นยาปลุกเซ็กหรือว่ากระตุ้นให้มีอารมณ์นะ
แต่ว่ามันทำให้ตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นมันงง
นี่ไงตั๊กแถลกไงเมื่อก่อนตั๊กแถลกกินทุกวันเธอ

เหรอคะ ยิ่งกว่าตาแหนกนั้นนะ กินเยอะมาก
นั่นแหละจริงมันคือยาคลายกังวลคลายวิตกแล้วก็แก้นอนหลับ
แต่บางคนที่จิตใจไม่ดีค่ะเขาไปมอมผู้หญิงก็มี
ใช่เขาไปใส่กับเหล้ากินกันก็มี
ใช่ซึ่งเขาห้ามกินกับเหล้ากับอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้ามันเป็นยาเสียสาวจริง
หลายคนก็ออกความเห็นว่ามันควรต้องเจอในร่างของผู้หญิงบนเรือสิ
ถ้าจะเอาไปมอมเพื่อจะทำไม่ดีไม่ร้ายจริง

เขาก็เลยตั้งสมมติฐานกันว่าเอาไว้กินเองหรือเปล่า
แต่ไม่รู้ว่ากินเพื่อให้นอนหลับเพื่อใครเครียดหรือว่าเพื่ออะไร
แต่คุณปอเนี่ยเขาออกมายอมรับว่าเป็นเขาแล้วเขากินเพราะว่าเขาเครียดเรื่องคดี

นี่คือเจอหลังจากที่แตงโมตายแล้วใช่ไหม
ใช่เขามีการเอาไปตรวจนะคะหลังจากที่พอคุณตังโมเสียชีวิตปุ๊บใช่ไหมคะ
จริงเขาต้องมีการนำผู้ต้องหาบนเรือทั้งหมดห้าคนเนี่ย

ทีนี้ตอนนั้นที่เราไปเช็คกันเราก็รออยู่ว่า
มีเรื่องของสารเสพติดในร่างกายไหม

ปัสสาวะทั้งสามคนแล้วก็มีตรวจเลือดคนหนึ่งเหมือนกัน

แล้วทำไมถึงตรวจไม่ครบ
คือเอาพูดตรงคนก็พุ่งเป้าไปที่คุณแซน
ว่าทำไมตำรวจถึงไม่ตรวจสารเสพติดไม่ตรวจปัสสาวะคุณแซน
ตำรวจให้เหตุผลว่าเพราะว่าคุณแซนไม่ให้ความร่วมมือ

คือถามว่าจริงแล้วสมมุติเวลาเราไปขับรถผ่านเจอด่าน
ไม่ว่าจะเป็นด่านแอลกอฮอลด่านยาเสพติด
ถ้าเขาขอให้เป่าขอให้ตรวจแล้วเราปฏิเสธ
ถามว่าทำได้ไหมปฏิเสธได้
แต่ตำรวจเขาก็จะใช้ระบบกล่าวหาก็คือ
ถ้าคุณปฏิเสธแปลว่าคุณมีพิรุษ
หรือว่าคุณมีเขาจะเขาจะคิดไว้ก่อนเลยว่าคุณจะต้องมี

เขาก็เลยไม่ตรวจคนก็เลยมองว่า
แล้วถ้าเป็นคนอื่นทั่วไปธรรมดา

คุณจะใช้ระบบเดียวกันนี้ไหมอันนี้

ถ้างั้นต่อไปนี้ประชาชนเขาเจอคุณขอตรวจ

หรือมันจะต่างกันยังไงก็อยากจะฟังคำชี้แจงที่ชัดเจน
ซึ่งอย่างแน่นอนวันนี้ถ้าใครดูรายการคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
เขาก็สัมภาษณ์คุณอัจฉริยะนะในระหว่างนั้นเขาก็มีการโทรศัพท์ หากติก
คือจริงแล้วเนี่ยคุณอัจฉริยะเขาได้กล่าวพาดพิงคนบนเรือกระติก
ก็ว่าประเด็นเรื่องรับงานอืมประเด็นรับงานว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบมียาเสียสาวเนี่ย
มีการรับงานกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะ
กระติกโทรศัพท์เข้ามาในรายการเลยนะฮะบอกว่า
กระติกจะบอกว่าเรื่องรับงานเนี่ยไม่มีแน่นอนขอให้หยุดพูดสักทีเถอะค่ะ

จะเรียกคนมาขับรถแทนกลับบ้าน เนอะ
เขาบอกประเด็นนี้ตนนั่งเรือแล้วก็คุยกับแฟนตลอด
จึงยกเลิกไปแล้วก็ไปส่งส่งไปบอกแฟน
เพราะเวลาไม่ตรงกันโดยหลักฐานตรงนี้ส่งให้ตำรวจไปหมดแล้ว
บางคนเนี่ยมาพูดทำให้เสียหายไม่ใช่เรื่องดี
อยากจะชี้แจงตรงนี้ว่าขออย่ามากล่าวหา
ทำไมเวลาไม่ตรงกันถ้าไม่รู้ก็ไม่ควรพูดอะไร
นางก็พูดแบบวันนี้ เออ อันนี้คุณกติกใช่ไหมคะ

คุณกติกขับรถไปจอดบ้านคุณแตงโม
แล้วก็มาจากบ้านคุณตังโมมาที่ท่าเรือด้วยกัน
ทีนี้เนี่ยตอนจะกลับเขาก็ต้องกลับไปด้วยกันไง
เสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกมีแต่ภาพไม่มีเสียง

แต่บอกอ้าวเหรอมันมีแต่ภาพไม่มีเสียงเนี่ย
ที่แม่เขาออกมาพูดไงว่ามันใช้ไม่ได้
ตอนแรกก็บอกว่า ที่โบทีเคเขาออกมาพูดปริศนานิดหน่อยว่า
วันนั้นไม่อยากจะพูดเหมือนกันอย่างนี้เลย
แล้วยังไงในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างสำนวนก็ต้องส่งสารหมดแล้วอะ

ก็มีสอบประเด็นเพิ่มเพิ่มเติมอีกยี่สิบประเด็น
ก็ต้องรอดูว่าข้อมูลต่างที่ทางตำรวจเขาจะต้องเตรียมเพิ่มขึ้นมา
เพื่อส่งอายการเนี่ยมันพอหรือเปล่าที่อายการจะแบบว่า

เขาบอกว่าคุณอัจฉริยะไม่เปิดให้หมดไปเลยล่ะคะ
แบบเหมือนคล้ายกับว่าเมื่อกี้ผมมีอีกเนี่ยที่จะ
แต่ตอนนี้คุณเท่าที่ดูนะพวกเราอะ
ตอนนี้พวกเราทุกคนที่ติดตามข่าวแตงโมเราคิดเป็นอุบัติเหตุอยู่แล้ว
แต่อุบัติเหตุแบบมีเงื่อนงำเราคิดอย่างนั้น
แต่วันนี้สิ่งที่คุณอาชิริยะเขาออกมาทั้งหมดเนี่ย
เขาพูดทำนองว่าเท่าที่เราติดตามข่าวกันนะ

คือฆาตกรรม แต่คราวเนี้ย อืม
มันจะไปถึงฆาตกรรมได้ยังไงวะ
ด้วยความที่มันไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้น
คนก็คิดได้หลายทางจริงถามว่าคุณอัจฉริยะผิดไหมที่คิดว่าเป็นการฆาตกรรมก็ไม่ผิด
สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่า หลักฐานที่จะมายืนยัน สมมุติฐานนั้นมันแน่นหนาหรือว่าชัดเจนแค่ไหน
ณตอนนี้ตำรวจก็จะใช้ประโยคนี้เสมอว่าหลักฐานที่มีอยู่ไม่สามารถเชื่อมโยงไปถึงการฆาตกรรมได้
ตำรวจเขาก็จะใช้ประโยคนี้ตลอดคือจริงแล้วก็เหมือนที่คุณผู้ชมส่งมาบอกแล้วว่า
คุณอัจฉริยะถ้ามีอีกอะเปิดออกมาเลยเปิดหลักฐานที่มันจะสามารถนำไปสู่การฆาตกรรมได้
แล้วมันจะได้มีการแบบลื้อสอบใหม่ทั้งหมดมันจะได้ชัดเจน
วันที่ยอมรับอย่างวันที่เขาแถลงข่าวอะที่วันนั้นไม่ใช่ปิดคดีแต่แถลงข่าวสรุป
ที่เขาบอกว่าเอาแหละแตงโมตกเรือฉันว่าคนเจ็ดสิบกว่าล้านคนไม่มีใครเข้าใจว่าตกยังไง
เพราะมันจุดนิดมองไม่เห็นอะ

หล่อนฟังแถลงข่าวตั้งนานอะรู้เรื่องไหมอะ
ไม่รู้เรื่องแม่เก็ตแม่ไม่เข้าใจเลย
เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่คนเองก็เลยมองว่า
แถลงสรุปสำนวนวันนั้นมันไม่ชัดเจนพอ
มันไม่มีอะไรที่หลักฐานเด็ดที่จะยืนยันคือ
จะต้องไม่มีคำถามต่อมันต้องจบ
แต่อันนี้มันก็รู้สึกแบบมันไม่จบอะแม่

ข้อมูลมาจากไหนไลน์เนี่ยคุยกันมาจากไหน

ว่าไปอะตำรวจออกมาใช่อ๋อใช่ ของจริง
แม้กระทั่งไอ้ตอนเอาศพออกมาตรวจอะ

ตำรวจกับนิติเวศบอกว่าไม่ใช่คนในแน่นอน
แต่ขอไม่พาดพิงถึงบุคคลที่สามที่สี่ว่าเป็นใคร

เหมือนป้าหนึ่งเบอร์หลุดไปหาคอร์เซ็นเตอร์นะ

แต่ว่าถ้าติดตามคุณอัจฉริยะมา
เขาจะมีแชทมีคลิปวงในอย่างนี้

ของออฟฟิเชียลที่เขาคุยกันหรอกถูกไหม
เขาถึงเรียกเขาตัวเองว่าเป็นโคนันไง

ไง แล้วทนายแม่หายไปไหนนี่วันนี้

บอกว่าแม่แม่แบบไม่ไหวใช่ไหมแม่อดไม่ไหว
คือวันนี้แม่เขาบอกเลยว่าไม่ได้ดู
คนไปถามแม่ไงไปถามแม่ว่าแม่
แม่ดูบ้างหรือเปล่าคุณอัจฉริยะเขาแถลงข่าวเนี่ย
แม่เขาบอกเขาไม่ได้ดูไม่ได้ดูคุณอัจฉริยะแถลงข่าว
แต่ทราบเรื่องจากนักข่าวเนี่ยมาสอบถาม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริง
เรื่องการนำศพแตงโมมาสร้างหลักฐานเท็จ
โดยการจะนำศพแตงโมออกไปทำอะไรเนี่ย
ความจริงแล้วก็ต้องขออนุญาตแม่ก่อน

เพราะศพแตงโมเนี่ยเป็นทรัพย์ของแม่

ส่วนประเด็นบาดแผลเนี่ยไม่เข้ากับใบพัดเรือ
แต่มีของเอ่อมีมีมีคมกรีดลงไปนั้นน่ะ

ว่าบาดแผลเนี่ยเข้ากันได้กับใบพัดเรือ

ก็คือแม่แม่โอเคกับสรุปสำนวนนั้น
และแม่เข้าใจและแม่เชื่อในสรุปสำนวน

แล้วการที่นายอัจฉริยะมายืนยันว่าเป็นฆาตกรรม
ซึ่งแม่เขาไม่ได้ติดใจเรื่องที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ
ปรากฏว่าคุณอาชญาก็บอกเป็นฆาตกรรมปุ๊บเนี่ย
แม่ขอถามกลับว่าถ้าใช้มีดใช้มีดอะไร

ใครทำให้น้องโมมาพูดเปลยแบบนี้ได้ยังไง

นี่ไงเนี่ยเขาก็เลยถามว่าถ้าสมมุติว่าเป็นฆาตกรรมจริงอะ

ทำแบบไหนยังไงวิธีไหน
และมีอะไรเชื่อมโยงไปได้บ้างมันจะได้

คุณแม่ต้องขอดูหลักฐานถ้าฆาตกรรมเนี่ย

รวมถึงอีกหนึ่งประเด็นที่เขามีการพูดถึงกันคือ
พลตำรวจตีวแหวน
เขาบอกพลตำรวจตรีวาแหวนเนี่ยเป็นคนวางแผนคดีเป็นอุบัติเหตุ

ใช่ไหมคือทำให้ทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุหมดเลย

ของแซนวิสาพัฒน์มีหลายคนพูดว่าเขาต้องการเงินอ้าว ใครต้องการเงินแม่ เออใคร อ๋อว่า คือแม่พูดถึงคุณอัจฉริยะ คือคุณอัจฉริยะต้องการเงินจากแซน
มุ่งมั่นอยู่กับแซนคนเดียว คงต้องการเงินเพราะแซนรวยที่สุด
ในกลุ่มคนบนเรือ อ๋อนี่แม่บอก คุณแม่พูดเลยค่ะ แต่
แซนฉลาดค่ะแซนรู้ทัน อ๋ออืม เดี๋ยว แม่โป๊ะเนาะ แม่โป๊ะเนาะ
คือแม่เขาแม่เขาชัดเจนอะแม่เขาก็พูดชัดเจนว่าพูดมาอย่างนี้
ตอนนี้แหละทำไมคุณอัจฉริยะมุ่งเป้าไปที่แซน
เพราะคุณอัจฉริยะอยากได้เงินแซนต้องการเงินแซนอันนี้แม่เขาว่าอย่างนั้น
นะแล้วก็บอกว่าเอาจริงนะมีหลายคนพูดว่าเขาต้องการเงิน
มุ่งมั่นอยู่กับแซนคนเดียวคงต้องการเงินเพราะแซนรวยที่สุดใน
กลุ่มคนบนเรือแต่แซนฉลาดและรู้ทัน แม่เชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
ไม่อย่างนั้นนายอัจฉริยะคงไม่มีเกมเล่นแบบนี้ไม่มีเสียงแม่เหรอเนี่ยอ่านนะ
เป็นฆาตกรรมปุ๊บคนก็ตื่นเต้น ก็เปลี่ยนจากอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรมคนก็ตื่นเต้นตำรวจก็ต้องมาแก้ข่าวซึ่งแม่ก็พอใจแล้วเขาบอกว่าถามว่าคนก็บอกแม่แม่นางแม่แม่เขา happy แล้วนะกับการสรุปของสำนวนของตำรวจ
การที่ตำรวจแถลงว่าเมาทั้งเรือแล้วก็มีสติที่ไหนอะ
ถ้าเมาทั้งเรือคุณทำอะไรลงไปมีสติเหรอ แม่ชอบมาก
มันสามารถพิสูจน์อะไรได้เยอะตอนนี้แม่รำคาญอืม
รำคาญอัจฉริยะอืมแม่ก็ว่าอย่างงั้นอืม
นู่นขุดนี่มาพูดอะไรก็ไม่รู้ นะไม่มีหลักฐานที่แท้จริงเลย
สร้างกระแสให้ตัวเองทั้งนั้นแม่ เขาว่าอย่างนั้น อันนี้
อ่านด้วย inner แม่ใช่ไหมคะ นี่อ่านด้วย inner แม่ใช่ไหม อะไรนะ
ก็ไม่มีภาพไม่มีเสียงจะให้ฉันทำยังไงล่ะจะให้ฉันนั่งอ่านเหมือนภาคภูมิเหรอ
แม่เขาว่าเบื้องหลัง แซวแซวพี่อุ๋ย เขาฟังเขาดูอยู่ข้างล่าง
ภาคภูมิอยู่ข้างล่างเหรอ เขาดูอยู่ข้างล่างนะพี่มด
เดี๋ยวมันไม่แตกต่าง เดี๋ยวตอนไปดูแบบสาระดูกับคุณภาคภูมิ อ๋อ
คุณแม่เขาก็พูดนิ่งแต่เขาเน้นทุกอันตามนั้นแหละ

เพื่อทำมาหากินเนี่ยนะค่ะก็คือเท่ากับว่าหลักฐานหนึ่ง
ตอนแรกถ้าสมมุติเป็นแชทปลอมอะ จบ
มันก็เอาจริงข่าวแตงโมหลังก็ไม่ได้มีคนดูเยอะแล้ว
เพราะมันทำอะไรมันไปไม่ถึงไม่ใช่ไม่มีคนเป็นห่วงใยนะ

เขาใช้คำว่าขโมยศพอย่างนี้

เขาจะฟ้องไงเขาบอกแล้วคนบนเรือตอนเนี้ย
ถ้าใครแบบหมินประมาทอะไรเขาก็ฟ้องกับทุกคนไม่เว้น

เขาฟ้องหมดค่ะ ไป ฮะ
พระบิดา เป็นข่าวที่มิ้นอ่านมาสามวันแล้วมิ้นไม่เคยมองหน้าจอเลยจริง
วันนี้เราจะไม่เราจะไม่ให้นั่นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวเราเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เป็นการเล่าค่ะเราก็ภาพไม่ต้องขึ้นเยอะอะไรมากมาย
เพราะว่าจริงถ้าเราไปเห็นจากเพจของคุณหมอปลาเนี่ยนะคะ
มีภาพทั้งเข้าไปไปเจอยาดองอยู่ในนั้นเป็นร้อยร้อยโอ่ง
เปิดออกมาเทออกมามีกระเดิงกระดูกอะไรคือเต็มไปหมดเลย
ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มันมีหนึ่งประเด็นที่พูดขึ้นมาคือ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นลูกศิษย์ของพระบิดา
อันนี้คนช็อกเลยว่าอ้าว เรื่องนี้ยังไปแบบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทางสสจของทางชายภูมิเองเขาออกมาแจงชัดเจนเลยนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่ใช่ลูกศิษย์ของพระบิดา
บอกแบบนี้ค่ะคือทางผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
พร้อมด้วยนายจิรพันธ์เพชรขาวนำเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจ
ก็บุกเข้าไปตรวจสอบสำนักรือสีประหลาดเนี่ยแหละค่ะของพระบิดาเนี่ย
หลังจากเปิดรักษาทุกโรคแล้วก็ให้กินทั้งปัสสาวะอุจจาระกินเสมหะขี้ไคลต่างนานา
รวมไปถึงอย่างที่บอกค่ะมันมียาดองเป็นร้อยโอ่งเลย
จากการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยค่ะก็พบว่าภายในสำนักเจอร่างผู้เสียชีวิตถึงสิบเอ็ดรายบรรจุอยู่ในโลงศพนะคะ
ล่าสุดนายแพทย์วชิระบทพิบูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ
มีการเปิดเผยบอกว่าหลังจากร่วมกับผู้ว่าชัยภูมิเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยค่ะ
ก็พบทุกอย่างตามที่บอกเลยขั้นตอนต่อไปจะอยู่ในขั้นตอนของการชันสูตรศพ
ส่วนกรณีของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ

ชี้แจงว่าขอปฏิเสธค่ะ
ความจริงคือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยร่วมกับคณะของอำเภอคอนศาล

โดยลักษณะของคุณหมอเนี่ยจะเริ่มจากการเข้าไปสร้างสัมพันธภาพทักทายก่อน
เห็นว่าเป็นผู้สูงอายุก็จะมีการยกมือไหว้เท่านั้น
ไม่ได้ไปถวายของไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้อง
แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกศิษย์พระบีดาแต่อย่างใดนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของพื้นที่ตั้งสำนักประหลาดเนี่ย

ทางสำนักงานจังหวัดชายภูมิก็จะร่วมมาทางอบตดงกลาง
ใช้พรบสาธารณสุขเลยค่ะ
ประกาศให้เป็นพื้นที่เขตรำคาญ

กว่าจะมีการดำเนินการทำความสะอาดพื้นที่ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ
ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ต้องถูกจับกลุ่ม
รวมไปถึงมีการสั่งการให้ตำรวจสภ.คอนสารขอหมายสาร
เพื่อจะพาเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้าไปค้นสำนักนี้เพิ่มเติมอีก
เพราะยิ่งเข้าไปค้นแต่ละอันโอ้โหเจออะไรที่แบบ
มันแบบมันประหลาดมันโอ้
เราควรอย่างที่หนุ่มบอกอะโฟกัสที่ฉันแบบโรงศพอะ

นี้หลายคนอาจจะเริ่มกังวลว่าเอ๊ะแล้วครีมเอยอาหารต่าง
ที่แบบลูกศิษย์ทำเนี่ยมีการผสมน้ำอะไรนั้นลงไปหรือเปล่า

แล้วที่เขาขายเครื่องสำอางครีมที่ทาหน้า
เพราะว่าจริงมันมีออกมาก่อนหน้านี้บอกว่า
นี่เขาก็อยากจะให้แบบว่าคนอื่นเนี่ยได้รับแบบสิ่งดีเหมือนกัน
คุณแม่บอกตายแล้วแล้วครีมมันคือครีมอะไร
มนุษย์น้ำหอมอะไรอะอย่างนี้
ตัวช่วยดีกว่าอันนี้ชัดเจน
ดีสุดแล้ว ไม่ใส่อะไรแบบผิดปกติแล้วหอมด้วยคุณผู้ชม ไม่ฉีดมันฟุ้งหน่อยสิไม่ไหว จริง
จริง พักก่อน อ้าวไปพักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
เอามา มาแล้วลูกจ๋าชุดสำหรับการเรียนหนังสือที่หนูไม่รู้อยากได้หรือเปล่า
ก็กระทรวงศึกษาธิการจะประกาศเปิดเรียนออนไซต์แบบเต็มรูปแบบ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ใช่ค่ะใกล้จะเปิดเทอมกันมันก็เป็นฤดูการของการหาซื้อชุดนักเรียนใช่ไหมคะ
มันมีประเด็นที่หมอแหลปแพนด้าออกมาเปิดประเด็นว่า
ฮัลโหลนี่คืออะไร
โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งออกมาบอกว่าเอาล่ะเปิดเทอมใหม่นี้
เด็กจะมีชุดที่ต้องใส่สี่ชุดด้วยกัน

วันพฤหัสบดีใส่ชุดทหารไปเลยจ้า
แล้ววันศุกร์อาเซียนร่วมใจเราใส่ชุดอาเซียนกันเถอะ

พ่อแม่บอกก็ต้องไหวมั้งคะหรือยังไง
คือเนี่ยคนถามชุดทหารจะฝึก จะฝึกให้เด็กอะไรนะ

คืออันดับแรกหนึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีชุดเยอะ
แล้วห้าวันต้องแต่งห้าชุด
ทหารชุดอาเซียนใส่แล้วได้อะไร
ต้องการปลูกฝังอะไรให้เด็กอนุบาลสามเหรอ
ถึงต้องใส่ชุดเยอะขนาดนี้
ผู้ปกครองอยากถามกันเยอะที่สุดก็คือ

เอาแค่ซื้อชุดนักเรียนธรรมดาชุดใหม่เนี่ย

ไหนยังไม่เหลืองก็ให้เด็กใส่ก่อน
พี่เอามาให้น้องใส่คือ

ไม่ต้องอะไรเยอะนะถ้าคุณคิดว่าข่าวนี้ไม่จริงเนี่ย

คุณทุกร้านจะมีร้านจักจักจัก คุณไปดูดิ มีแต่ชุดนักเรียนทั้งนั้นเลย อ่าตัดเย็บ ไปเช็ค ได้เนี่ย เขาไปเช็คที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะก็
ไปเช็คจากเจ้าของร้านที่มีการ
รับแก้ชุดซ่อมเสื้อผ้าเนี่ยค่ะบอกใกล้ช่วงเปิดเทอมแล้วเป็นยังไงบ้างบอกว่าตอนนี้จริงๆเนี่ยมีผู้ปกครองนะคะนำชุดนักเรียนของพี่บ้าง
หรือบางทีเนี่ยตัวใหญ่บ้างเอามาแก้ไซส์แก้ทรงอะค่ะ
เยอะมากเขาบอกเลยว่าเยอะมาก
ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันต้องจัดลำดับก่อนหลังอย่างดีเลยค่ะ
เพื่อผู้ปกครองเนี่ยเอามามอบให้กับลูกหลานเนี่ย
คิวการปรับแก้ชุดต้องใช้เวลาคอยนานนะตอนนี้
คือจริงมันสวนทางกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะ
ที่เขามีนโยบายเรื่องของเอาล่ะลดราคาชุดนักเรียน
แล้วก็เครื่องเขียนสูงสุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีการลดอันนั้นแต่คิดดูว่าขนาดนั้นอะ
ยังไม่มีเงินจะซื้อเลยยังต้องเอาชุดเดิมมาแก้เลยอะค่ะ
คือเศรษฐกิจมันไม่ดีเงินมันไม่พอ

อย่างเด็กอนุบาลอย่างหลานเนี่ยคือโตเร็วมาก
คือซื้อใช้ตอนนี้อีกสามเดือนเปลี่ยนอีกแล้วเตอแล้ว
เรียนอย่างเงี้ยมีแต่เอาเสื้อผ้าเก่าของพี่มาเลาะชื่อเก่าออกแล้วก็แก้แล้วก็ปักชื่อใหม่ไปอย่างเงี้ยเต็มเลย เพราะว่าโหมันเงินไม่มี
เพราะว่าเขาปักชื่อใหม่ก็อย่างน้อยก็ห้าสิบร้อยหนึ่ง

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกรู้แล้วนะ

คุณตรีนุษเทียนทองบอกว่ารู้แล้ว
กำลังมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบอยู่
ขอย้ำในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่า
เข้าใจสถานการณ์ของเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้เป็นอย่างดี
สอทถึงได้มีการออกมาตรการเหมือนที่พี่เมย์บอกเมื่อกี้นี้
ก็คือลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง
เขาบอกตอนนี้นะคะฝากมาประชาสัมพันธ์เลยก็แล้วกัน

ช็อปเพลินๆรับเปิดเทอมกับสอทอองค์การการค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและ
ค้าที่เข้าร่วมโครงการเขาลดสูงสุดเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพื่อที่ต้องการจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายแต่ว่าอันของโรงเรียนอนุบาล
ระดับชั้นอนุบันสามอันนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบอยู่ว่า
ตกลงเป็นมายังไงแบบไหนต้องการอะไรสื่ออะไรทำไมต้องให้ใส่เยอะ
ทำไมต้องใส่ชุดทหารชุดอาเซียนอะไรอย่างนี้
ครองบอกเลยเนี่ย ชุดนักเรียนทุกวันนี้แพงมาก ค่ะ แถวบ้านซื้อสองชุดสองพันอะ
ชุดละพันใช่ไหมตอนนี้ ไม่หรอกแล้วด้วยด้วยช่วงโควิดที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมา
บางทีเด็กนักเรียนบางทีไปไปเรียนบ้างเอาไม่ได้ไปเรียนบ้างเอายังไม่ทันได้ใช้ชุดเลย
ปิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เลยรู้สึกว่าเอาชุดเดิมที่ยังมีอยู่
บางทีสองปีที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้ใช้ชุดกันเลยทีเดียวเนี่ย
คุณผู้ชมก็บอกว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ต้องไปเรียนเลยก็ได้ค่ะ
ตอนมีลูกไม่ต้องเอาลูกเข้ากิจกรรมไหมให้อยู่บ้าน
แต่อันนี้มันก็ไม่ได้ไงสำคัญใช่ไหม มันก็ไม่ได้ไงลูกเพื่อนมันจะต้องมี

พักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา ปกปิดซ่อนผิวเนียนกริบด้วยรองพื้นและแป้ง Cover Matte จาก
เขาบอกว่าคิดได้ยังไงแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องใส่จริงเนี่ย
ขอแนะนำผู้ปกครองให้ไปขอไอ้ไข่ที่วัด เออวัดเจดีอะ
วัดเจดีชุดไอ้ไข่อยู่ไหนหมด ปกติทางวัดเขาจะเอาไปบริจาคให้กับเด็กๆค่ะพี่
ของเล่นทั้งแบบว่าชุดต่างนานาที่มีคนเอาไปถวาย
นั่นแหละอย่างวัดเจดีอย่างประเทศอย่างเช่นอะนครปฐมอะไรน้ำฝนหลวงพี่น้ำฝน
ไอ้จุกไอ้จุกเนี่ยเขาดีเขาเป็นกุศโลบายเลยว่า
ไอ้จุกชอบจักรยาน แล้วในแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะเอาจักรยานเหล่านั้นไปแจกเด็กที่อยู่ตามเขา ค่ะ
ซึ่งอันนั้นดีมันก็เสริมดวงถ้าสมมุติตามความเชื่อตามมูเตรลูอะนะ
มันก็จะเสริมดวงให้กับว่าเด็กให้กุมารน้อยให้กุมารน้อยมีพลังมากขึ้น
หรือส้มฉุน ส้มฉุนชุดนักเรียนอยู่ไหน หลังนี่หยุดเอาชุดโกโกวาไปให้กุมารเถอะ คน
คนคิดคงไม่ได้เป็นแม่เหมือนฉันรู้ไหมจะซักจะรีดแต่ละครั้งมันลำบากมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เออจริงไม่คิดความคิดที่ดีอย่างชุดทหารก็ไปเอาที่ไอ้ไข่หรือแม้กระทั่งแบบว่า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

เนี่ยหนูยังหาอยู่เลยทำไมไม่เจอเจอแต่พี่จุกเนี่ยค่ะ
กุมารลีจันทิมาที่ชื่อแล้วก็
พี่จุกเนี่ย พี่จันทิมาเนี่ยสายเทพเหรอ พี่มดลองนั่งดูอะพี่มดหานะ

อ๋อเหรอคะเออแต่เขาบอกองค์จริงจริงอะเป็นไม้
คชาพาเนี่ยแหละ เออพี่จุกพี่จัน เรียกพี่จุกกับพี่จัน
กัณหาชาลีที่ไหนอีกล่ะ พอแล้วถ่ายไม่ไหวแล้ว
ไม่คือแม่อยากให้คือถ้าเกิดเขามีนโยบายให้ใส่ชุดจริงไม่ให้ขอเขาใช่ไหม
ก็ได้ให้แค่เปลี่ยนกุศโลบายนี่ไงจันที่มากับจุกนี่ก็ศักดิ์
แต่วัดที่มีกุมารเขาไม่ถวายชุดนักเรียนนะสิแม่
ก็บังคับสิ คือยังไงให้ให้วัดบอกว่าให้ถวายชุดนักเรียนนี่เหรอ
เออก็ไม่ก็แบบเปลี่ยนถ้าแบบถ้าสมมุติอาเศร้ากับกุมารก็ได้ทำบุญไปด้วยนะ
ถูกปะล่ะชุดทหารก็เต็มไปหมดแล้วไอ้ไข่อะ
อ่า เริ่มจากอันนี้เลยนะพี่มดลองดูก่อนเลย ถวายชุดเอา
ไปดูค่ะสิบสองปีของนาดาวต้องมีการประกาศปิดฉากเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือแฟนคลับใจหายมากจริงๆอะค่ะเมื่อค่ายผลิตซีรีส์ชื่อดังอย่างนาดาวแบงคอกออกมาประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ว่าทางบริษัทจะยุติบทบาทการเป็นบริษัทพัฒนาและดูแลศิลปินนะคะรวมถึงการเป็นผู้ผลิตซีรีส์ละครผลงานเพลงต่างๆภายใต้ชื่อบริษัทนาดาว
ทั้งนาดาวมิวสิกเองด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา
นี่ไม่ใช่การกล่าวลาเพื่อสิ้นสุดลงแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายค่ะให้ทุกคนได้มีอิสระเพื่อเติบโตแล้วก็เริ่มต้น
น้องนักแสดงแต่ละคนจะถูกพาไปแนะนำในสายงานที่เขาสนใจฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจในก้าวต่อไปของพวกเขาทุกคนด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันคุณย้งทรงยศกรรมการผู้จัดการของนาดาวก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม พร้อมระบุบอกว่าขอบคุณทุกการสนับสนุนตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมานะ
ท่ามกลางดาราคนดังในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน
เพราะจริงก่อนหน้านี้เขาก็เนี่ยมีภาพเขาไป outing กัน ปกตินาดาวก็จะมีการไป outing ตลอดคนก็จะรอดูแบบภาพต่างๆจากศิลปินดาราที่แบบว่าไป outing กันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ปรากฏว่าหลังจากอันนั้นปุ๊บมีประกาศออกมาเลยว่าปิดแล้ว
เขาเช็คงานไหมคุณหนุ่มแอบดูในโซเชียลนะเขากำลังรับชมเราอยู่นะ

ใช่เขาบอกว่าคุณหนุ่มกัญชัยกำลังรับชมอยู่เนี่ย

นี่ไงคนไปพาดพิงเขาว่าเขาไปดื่มน้ำ

พระบิดาไง โอ้พี่หนุ่มเขาตอบมาแล้วว่าเขาไม่ดื่มนะ

ยังไงเขาก็ไม่ดื่มบางทีก็ไม่ใช่ทุกอันที่พี่หนุ่มจะทดลองนะคุณผู้ชม

สวัสดีครับคนสวัสดีครับคุณหนุ่มกัญชัยกันเต็มเลย

ตั้งแต่คู่นี้จัดงานแต่งงานไปปุ๊บเขาบอกโรงแรมเนี่ยนะคะ
จองเต็มถึงต้นปีหน้าไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะเขาบอกโรงแรมนี้สวยมาก
มีพื้นที่ในร่มกลางแจ้งทิวทัศน์เนี่ยเห็นแม่น้ำฮันอันสวยงาม
เขาบอกว่าคนที่มีชื่อเสียงมักจะมาจัดงาน
แต่งงานที่เนี่ยกันเยอะเนี่ยลักษณะหน้าตาโรงแรม
เป็นแบบนี้ซองเต็มไปเลยจ้าแต่คงได้มินว่าคงได้เรื่องแบบใช่
แล้วเขาอยู่ในมุมสูงนะคะใช่เพราะว่าจริงจริงอย่างภาพงานแต่งของ
ฮอนบินกับซอนเยจินที่ออกมาก็คือสวยมากอืม
คือหลังจากแต่งงานปุ๊บก็เหมือนกับพีอาร์โรงแรมไปให้เขาด้วย

ไม่รู้ด้วยเราทำละครไม่เป็นรู้
น้องดังทุกคนเลยอะตอนนี้มีแต่ ใช่มีแต่คนจะชวนไปอยู่ ฉันว่ามีแต่คนจะแย่งเขาหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้นาดาวศิลปินนาดาวหลายคนเขาก็ออก
เป็นอิสระมาแบบตัวใหญ่ก็ออกมา

แสดงว่าทุกคนก็มีอิสระที่จะไปทำงานกันได้มากขึ้น
คุณยงเองก็อาจจะมาทำละครที่อื่นหรือเปล่า

แต่วันนี้คุณยงก็อาจจะแบบออกมาทำของเขาแบบว่า

เขาบอกมาอยู่กับหวานเจี๊ยบป่ะ เหรอ

หรือหวานเจี๊ยบพร้อมจะดูแลเขาอยู่แล้วหรือเปล่า เออ เพราะยายหวาน เดี๋ยวต้องถามพี่หวานเจี๊ยบ พี่ไปเย็บถาม
เจี๊ยบไปทิ้งดาราหมดนะวิ่งตามบีพีบิวกินนะเธอ ขอไปขอไปดูขอไปดูแลเขาได้ไหมแม่ หวานเจี๊ยบอะทิ้งหมดนะชมพู่ชมพู่วะทิ้งหมดนะเธอ